มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่พัทยาค่ะ

แล้วเขาจะมีแพร่ที่เขาเรียกว่าเป็นแพร่คาเฟ่ค่ะ
พานักท่องเที่ยวออกไปกลางทะเล
ก็ปรากฏว่าพยายามที่จะติดต่อให้ทางฝั่งไปช่วย
เพราะว่าคลื่นมันสูงหน้าหวัดเสียวจริงค่ะ
นี่ค่ะคุณบุ๊คดูคลื่นคุณผู้ชมดูคลื่น
คือถ้าอยู่บนเรือลำนั้นเนี่ย

ครั้นจะกระโดดลงมันก็ไม่ได้

แล้วฝั่งอยู่ตรงนั้นเห็นไฟลิบ

เรือที่เขาแบบเหมือนกับว่าพยายามจะเข้ามาช่วยเหลือ

เพราะว่าขอความช่วยเหลือไปเนื่องจากไม่มั่นใจในสถานการณ์
แต่ว่าเทียบไม่ได้ค่ะเขาเทียบไม่ได้คลื่นมันแรงมากจริง
เนี่ยค่ะเจ้าของคลิปนะคะเล่าให้ฟังบอกมาเที่ยวแพรคาเฟ่ตรงนี้ค่ะ
แล้วประมาณทุ่มหนึ่งฝนตกคลื่นมันเริ่มแรง เรือตกหมึกที่อยู่ใกล้กันก็มาชน ครับ
มาชนแพร่เขาทำให้ไฟมันดับไปทั้งแพร่
สถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจแล้วค่ะ
นักท่องเที่ยวต่างชาติเริ่มที่จะบอกไม่ได้แล้ว
อย่างนี้สถานการณ์ไม่โอเคให้โทรหาที่ฝั่งด่วนให้มารับนะคะ
เจ้าของแพร่ก็เรียกเรือกู้ชีพมารับกลับเข้าฝั่ง

คลื่นแรงแบบนี้ค่ะไม่สามารถที่จะมาเทียบแพร่ได้
ก็วนอยู่รอบหลายชั่วโมงท่ามกลางคลื่นแรงแบบนี้ค่ะ

เขาอยู่ในแพร่แบบนี้ค่ะที่ไฟดับแล้วฝนตกขึ้นแล้ว

โอ้โห จนหวัดเสียวนะคุณนะ
คือมันต้องใจตุ้มต่อม

มันก็โยกอยู่บนแพร่มันก็โยก
แล้วก็จะเข้าเรือจะมาช่วยก็เทียบไม่ได้
อยากจะกลับเข้าฝั่งเต็มทีก็อยู่แบบนี้เป็นชั่วโมง
แต่ว่าสุดท้ายก็สามารถกลับเข้าฝั่งได้อย่างปลอดภัยนะคะ
เนี่ยค่ะนี่คือคนที่อยู่บนแพร่คาเฟ่แพร่นี้นะคะ
ซึ่งตัวคุณเฮาส์บอกไม่ติดใจอะไร

แต่เอาคลิปมาลงเพื่อที่ว่าใครที่จะเที่ยวทะเล
ในช่วงที่อากาศมันแปรปรวนตอนนี้ต้องตรวจสอบให้ดีๆหน่อยค่ะ ครับ ตอนไปมันก็ยังไม่มีอะไรนะพี่มันก็ปกตินะแต่พอตอนช่วงค่ำๆอะจะเกิดจะเย็นๆนะครับ

เยอะทีนี้ลมมันเริ่มแรงส่วนเรือที่เขามาชนอะพอปะทะเสร็จไฟในเรือมันก็ดับอะไรเงี้ยก็เลยต้องรอให้ความคลื่นมันสงบก็รอนานอยู่เหมือนกันนะกว่าเขาจะมารับ
ก็ทุกคนก็กลับเข้าสู่ฝั่งอย่างปลอดภัย
โอ้โหฉันก็เห็นเราก็หวัดเสียวแทนนะคะ

จะมีฝนตกในหลายพื้นที่ ห้าสิบเจ็ด จังหวัดนะฮะ

โอ้ทั้งภาคตะวันออกเอ่ยภาคใต้ทั้งสองฝั่งเอ่ย